มาต่อกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวชมพู่อารยากันบ้างดีกว่า

ข่าวออกมาค่ะว่าสาวใหม่ดาวิกาเนี่ย
เขาเตรียมที่จะวัดรอยเท้าซุปตารุ่นพี่อย่างสาวชมพู่อารยา
ซึ่งงานนี้สาวใหม่ดาวิกาเขาออกมาเคลียร์นะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์สาวที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะสำหรับนางเอกคนดังอย่างใหม่ดาวิกา ซึ่งล่าสุดค่ะได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador คนล่าสุดของไอศครีมระดับโลก
ทั้งยังเป็นชาวเอเชียคนแรกนะคะ
ที่ได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์โฆษณา

เทศกาลหนังเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
โดยใหม่ดาวิกานะคะได้ใช้โอกาสนี้
ในการชี้แจงถึงกระแสข่าวที่เจ้าตัว
ต้องการเดินตามรอยนักแสดงสาวรุ่นพี่
ว่าไม่อยากให้ใครคิดแบบนั้น
เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบของตัวเอง
และไม่คิดปรึกษานักแสดงสาวรุ่นพี่
ที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนด้วยค่ะ รู้เหมือนกันตื่นเต้นตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ว่าจะเป็นเราเกินความฝันของเราเหมือนกันนะคะ
โอ้โหมันเกินความฝันเอาไว้อะค่ะไม่ได้ไปในเทศกาลหนังนะคะใหม่ไปเป็นของเอ่อ
ดังนั้นก็จะเป็นของทางแมคนัมค่ะที่จะเป็นคนจัดการให้
ถ้าแมคนำให้เดินก็เดินถ้าแมคนำไม่ให้ก็ไม่ได้เดินค่ะ
อยู่ในวงการนี้การเปรียบเทียบมันเหมือนมันเป็นเรื่องธรรมดา
ที่เราทุกคนจะต้องทำใจยอมรับมันให้ได้
อย่าเรียกว่าตามรอยใครเลยดีกว่าค่ะ
คิดว่าทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง
แบบว่าโทรไปปรึกษาพี่ชมพู่ไหมคะแบบว่าที่เคยไปแบบว่าเมืองไทย
เลยค่ะใหม่ปรึกษาทางแมคนัม
เพราะว่าแมคนัมเนี่ยจัดงานนี้มาเป็นเวลาสี่ปีแล้วค่ะ